คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้แหม
คือวัยรุ่นสองกลุ่มกะจะเคลียร์กันเอง
แต่ปรากฏว่าอีกกลุ่มหนึ่งพาแม่มาด้วย
กลายเป็นว่าเพราะผู้ใหญ่มานี่แหละ
เรื่องมันถึงเกิดแบบโอ้โห

เพราะผู้ใหญ่มาร่วมวงทะเลาะด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
ผู้ใหญ่ที่ว่าเป็นผู้หญิงด้วยนะครับคุณผู้ชมดูเหตุการณ์กันฮะ

เดียวอะ ไม่ใช่ เพราะว่าป้าเขาถ่ายไว้หมดแล้วเหมือนกัน เออก็คอยดูพรุ่งนี้ผมไม่จบ
จะเข้าไปไหนแล้ว ไม่ต้องอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่ง ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ไปดิไปดิเลย ทำอะไรเลยเอาดิเอาเอา ไม่ทำอะไรเลย ไม่ต้องไม่ต้อง แจ้งตำรวจแล้วอยู่นี่ก่อน ไม่ไม่เดี๋ยวป้า ป้าต้องใจเย็นก่อน
ผมผมคุยกับป้าแล้วอันนี้ผมขอโทษป้าแล้ว พี่กูเหรอ
โอ้โหกลายเป็นเรื่องเป็นราวฮะ
จริงมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยผู้ใหญ่ควรจะห้ามนะครับ
แต่กลายเป็นว่าเกิดเหตุทะเลาะกันแบบว่า

วันที่สิบเจ็ดมกราคมพื้นที่อำเภอบางใหญ่

ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนเดี๋ยวต้องอธิบายให้ฟังกันแบบนี้ครับ
คืออย่างนี้ฮะทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับวัยรุ่น
กลุ่มที่ถูกทำร้ายแล้วก็กลุ่มที่ถ่ายคลิปเนี่ยครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าผมย้ายมาอยู่กับแฟนสาวที่ในหมู่บ้านตรงนี้
แล้วก็มีปัญหากับข้างบ้านมองหน้าและเขม่นกันไปมานะครับ
แต่ทีนี้ครับมันมีบางวันนะคุณนะ
ที่เหมือนว่าผมก็ด่าหมาหมาหน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะฮะ
ปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งคิดว่าไปด่าแม่เขา
ก็เลยกลายเป็นปัญหาหนักขึ้นไปใหญ่เลยนะครับ
มีความพยายามในการที่จะขอเคลียร์กัน

ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านตรงที่ผมย้ายมาอยู่ด้วยเนี่ย
ก็พยายามจะไปไกลเกลี่ยไปพูดคุยกับฝ่ายนั้น

แต่ทีนี้ฝั่งนั้นเขาพาแม่มาด้วย
แล้วแม่ก็คงเคยโกรธเคืองพวกผม
หาว่าผมไปว่าแม่หยาบคล้าย

ก็เลยกลายเป็นเหตุที่แม่มาร่วมวงด้วยคุณ

เดินทางไปที่สพ บางแม่นางที่จังหวัดนนทบุรี
เพื่อติดตามความคืบหน้าทั้งสองฝ่ายเลย
ที่เขานัดกันมาตกลงคุยกันวันนี้

พบกับนางส้มอายุสามสิบห้าปี
ผู้เป็นแม่ที่วันในคลิปใส่เสื้อสีเหลือง

คนเป็นแม่ใส่เสื้อสีเหลืองแต่วันนี้เปลี่ยนเสื้อมาแล้วล่ะฮะ

บอกวันเกิดเหตุแม่กลับจากที่ทำงานฝั่งตรงข้าม
เขาเห็นก็เดินมาถามหมายถึงบ้านฝั่งตรงข้ามนะฮะ

ถามว่ามีกลุ่มลูกชายและเพื่อนเนี่ยไป ลำดาบเหรอคุณนะ
เหมือนเอาดาบมาขู่เอามากวัดแกว่งไปมาเนี่ย
ใส่กลุ่มเขาเพื่ออะไร
แม่ก็เลยถามว่าใครมารำ
เออทีนี้ฮะแต่มันไม่มีใครยอมรับเนี่ย

กลายเป็นเรื่องที่แบบเหมือนต้องเค้นกันต้องทะเลาะกันอีกรอบ

กลับมาถึงปุ๊บหนูก็เลยคุยกับพวกลูกหนูอยู่ตรงทางเข้าหมู่บ้าน
แล้วทางฝ่ายเขาเห็นพวกเรามาปุ๊บเขาเดินออกจากบ้านเขาอะ
กรูมาเลยประมาณแปดเก้าคนอะ

แล้วเราก็แบบ เอก็ไม่พอใจอะนะ

วันนั้นแม่แม่แม่แม่ชาวที่ว่าเขาด่าขึ้นโคตรอะ ผมก็ได้ยิน

ยืนสะพานกันฝั่งทีเนี้ยฝั่งฝั่งละฝั่งละข้าง
ก็คือแบบด่าทอกันไปด่าทอกันมาแล้วก็เลยคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ก็เลยไป ใช่ตามคลิปเลย

แล้วก็นางส้มยังบอกอีกว่าที่ฝั่งตรงข้ามเขาหาว่า

บอกว่าไม่จริงนะถ้าดูคลิปดีเนี่ย
จะเห็นว่าเธอเองก็โดนผลักล้มลงกับพื้นนั่นแหละฮะ
ลูกเธอก็เลยวิ่งไปหยิบมีดมา
แล้วฟันไปที่ขาของฝั่งตรงข้ามเหมือนกันเพราะถ้าไม่ทำเช่นนั้นไม่หยิบมีดมาฟันเขาเนี่ยก็จะโดนรุมเพราะฝั่งนั้นเนี่ยมีมากกว่าฝั่ง
ของเธอส่วนสาเหตุไม่ได้เกิดจากการทะเลาะกันมาเป็นเวลานาน
เพราะเจอกันทุกวันอยู่ระแวกเดียวกัน
แต่มันเกิดจากความไม่ชอบหน้ากัน
ของเด็กวัยรุ่นทั้งสองฝั่งมากกว่า
ทั้งคุยส่วนอันไหนที่ฟ้อง
ที่เป็นคดีกันก็ต้องว่ากันไปตามผิดแล้วฮะ
นี่ประจันหน้ากันแบบนี้

ใกล้เรือนเคียงอยู่ใกล้กันต้องอยู่แบบนี้อีก
งั้นจะเกิดเหตุการณ์เอายกพวกวัยรุ่นเดี๋ยวไม่จบไงคุณ

ปากต่อปากบอกกันคนอื่นยกพวกกันมาอีก

แล้วถึงขั้นเขาบอกว่าจะออกค่าใช้จ่ายอะไรนะ